คุณหมอครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ
จำคนไข้คนนี้ได้ก่อ ถ้าหมอจำได้ก็อย่างฮา ลา
คุณหมอครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วครับ
ต่างจังหวัดก็ไม่กลับ เรา work ที่บ้าน from home แทน ลาลา
อยู่กันไปสองสามเดือนก่อน พักในห้องนอนไม่โลดแล่น
ทำงานจีบสาวเราใช้อินเทอร์เน็ตแทน เพื่อคุณหมอทำงานได้ง่าย
คุณหมอครับ
คุณพยาบาลสู้สู้นะครับ
จำซุปเปอร์แมนคนนั้นได้รึเปล่า
เขาใส่เสื้อกาวน์แล้วล่ะ
เขาใส่เสื้อกาวน์แล้วล่ะ
เขาใส่เสื้อกาวน์แล้ว ลา

สู่ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้าย
เหนื่อยล้าสักปานใด
เสี่ยงอันตรายจากโควิด สิบเก้า
ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น
คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ
รู้ว่าเธอเหนื่อย
รู้ว่าเธอลา
ด้วยรักและศรัทธา
ให้เธอก้าวต่อไป
ขอเป็นกำลังใจ
ส่งไปให้ถึงเธอ
ให้เธอทั้งหัวใจ
ให้เธอสบายใจ
เธอคือผู้เสียสละ
เธอคือดอกไม้ที่งดงาม
คือหมอพยาบาล
สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้าย
เหนื่อยล้าสักปานใด
เสี่ยงอันตรายจากโควิด
ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น
คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ
รู้ว่าเธอเหนื่อย
รู้ว่าเธอลา
ด้วยรักและศรัทธา
ให้เธอก้าวต่อไป
ขอเป็นกำลังใจ
ส่งไป ให้ถึงเธอ
ให้เธอทั้งหัวใจ
ให้เธอสบายใจ
คือหมอพยาบาล
สู่ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้าย
เธอคือผู้เสียสละ
เธอคือดอกไม้ในใจคน
คือหมอพยาบาล
สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้าย
เธอคือผู้เสียสละ
เธอคือดอกไม้ในใจคน
รู้ว่าเธอเหนื่อยล้า
ไม่เหลือเวลาพักผ่อน
บทชีวิตยิ่งกว่าละคร ตอนใด
วันนี้เมืองสับสน
ผู้คนล้วนไหวหวั่น
มีแต่เธอเท่านั้น
ที่ยังสู้ยืนหยัด
แม้ไม่เห็นหน้าตา
เพราะเธอสวมหน้ากาก
แต่เราเห็น หัวใจภายในเสื้อกาว
อาวุธคือความรู้
ความรักคือการให้
ยืนหยัดต้านภัยร้าย
ปกป้องประชาชน
ฝากความหวังดี
ไปกับสายลม
ส่งความชื่นชม
ไปถึงพวกเขา
เหล่าผู้กล้าหาญ
ความหวังของพวกเรา
นักสู้ชุดขาว
นักรบเสื้อกาว
ไม่รอเวลาเนิ่นช้า
ไม่เหลือเวลาพร่ำบ่น

ช่วยคนผู้สร้างศรัทธา
โลกไม่ได้เลวร้าย
แค่เราไม่รู้เท่าทัน
ทำได้คือร่วมมือกัน
ผ่านพ้นไปด้วยดี

ไปกับสายลม
ส่งความชื่นชม
ไปถึงพวกเขา
เหล่าผู้กล้าหาญ
ความหวังของพวกเรา
นักสู้ชุดขาว
นักรบเสื้อกาว